ครับอาจารย์คงจะทราบข่าวแล้วนะฮะ

ส่วนใหญ่เขาจะมิจฉาชีพจะส่งลิงก์มาหลอกผู้ใช้ฮะ
เขาจะฟอร์มมาว่าเขาเป็นแบงค์บ้างเขาเป็นแพลตฟอร์มบ้าง
บัญชีคุณมีปัญหานะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
อืมก็จะต้องรีบไปล็อกอิน
เป็นของแบงค์บ้างล่ะเป็นของแพลตฟอร์มบ้างล่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนอีเมลแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีเราในที่สุด
อาจจะไม่ใช่กรณีนี้นะกรณีนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะสรุปว่ามันใช่หรือไม่
ครับแต่ถ้าโดยรูปแบบเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบที่อาจารย์ปริญญาบอก
นะครับมีเงื่อนไขอยู่ในสัญญาของเขาอยู่แล้ว
อันนี้หมายถึงถ้าถ้าเป็นทางแบงค์ใช่ไหมแต่ว่าทางที่อื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเงื่อนไขตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับคือหลายคนบอกว่าแบงค์ปลอดภัยไหม

ผมยังไม่เคยเจอเคสแบงค์โดนแฮ็กเลยแม้แต่เคสเดียว

ซึ่งส่วนใหญ่การแฮ็กที่แบงค์เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นศูนย์นะแต่ว่า
โอกาสมันต่ำมากแทบจะแทบจะน้อยมากๆ
หรือแฮ็กที่เครื่อง client ของลูกค้า อันนี้มีความเป็นไปได้
ยิ่งสแกมก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
เรื่องนี้มันต้องพิสูจน์หลักฐานมันต้องว่ากันแบบตำรวจ
ต้องมาพิสูจน์ดูว่าตกลงแล้วมันเป็นที่ของใครกันแน่

เขาไม่รับผิดชอบนะฮะเขาจะให้เราเป็นผู้รับผิดชอบเอง
แสดงว่าอาจารย์ครับ ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าสัญญาเป็นแบบนี้

อาจารย์ปริญญานั่นแสดงว่าถ้าถ้าจะบอกว่า
ก็ต้องไปเริ่มต้นจากต้องไปตรวจสอบหาหลักฐานยืนยันให้ได้ก่อนว่า
เขาไปถูกหลอกอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อย่างเช่นไปได้รับลิงก์มาแล้วกดลิงก์เข้าไป
แต่ว่าทุกวันนี้เราใช้แพลตฟอร์มเนี่ยถามเราต้องถามตัวเองว่า
อาจารย์ผมขออนุญาตถามหน่อย
แล้วก็ถึงจะทำอย่างนั้นแล้วอย่างที่อาจารย์บอก

มันมีทางไหนอีกไหมฮะที่ที่มันจะเกิดขึ้นได้
อยากให้ความรู้อยากให้ความรู้คนไทยทั้งประเทศนะ

คือถ้าระบบมันถ้าระบบมันรัดกลุ่มแบบจริงอย่างแท้จริงเนี่ย
ยังไงต้องมีตอนล็อกอินแต่ว่าส่วนใหญ่แพลตฟอร์มเอาตรงๆเลยแล้วกันนะครับ

หรือว่าคุณต้องเอลาเบิ้ลเอาทีหลัง

คือเขาอาจจะทำอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีผมไม่ทราบ

คุณถึงจะล็อกอินเข้าไปใช้งานซื้อของได้
อย่างถ้าอย่างถ้าแบงค์เนี่ยที่อาจารย์บอก

หมายความว่าผมจะโอนเงินมันจะเป็นเลขหกหลักที่อยู่หน้าจอแทน

อาจารย์ปริญญา ครับอาจารย์ปริญญาผมขอผมขออีกเรื่องหนึ่ง แพลตฟอร์มเอา

ถ้าเกิดคุณเผลอไปโหลดมัน

อะไรแบบเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่ที่โดนโดนกัน

คือต้องไปกันต่อแล้ว

คือเขาบอก บางคน บางคนเขานอนอยู่ตื่นมาเอ้า อืม อืมไม่จบนี้
เงินหายหมดเลยนั่งทำงานอยู่

เชิญเชิญที่เข้ามา จะได้ฟังจากเขาบ้างเขาเขามีเรื่องราวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ

เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเรียนเชิญมาคุยกันใหม่นะครับ

เกี่ยวกับสองระบบที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะฮะ ขอได้ตังค์คืนนะครับทั้งสามท่านขอได้เงินคืนนะครับ ครับขอบ
คุณครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับ สวัสดีครับ
ภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง